กันต่อนะคะกับนักแสดงหนุ่มคนนี้นะคะเห็นหน้าร้องอ๋อเลยค่ะ
ช่องเจ็ดคุณโน้ตวัชรบูลอย่าเพิ่งภาพขึ้นก่อน โน้ตวัชรบูล

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเราก็เห็นเขาโพสต์แบบ
เข้าดงอยู่กับต้นมงต้นไม้

เอาจริงพี่บางวันก็มีเบื่อเหมือนกันนะอยู่กองละครเนี่ยค่ะ
ก็เลยชอบเดินเข้าปงเข้าป่าไปแล้วค่ะ
แต่ถามว่าถึงขั้นจะต้องวางมือจากงานแสดงเลยหรือเปล่า

คือเวลาเราอยู่ในเมืองทำงานทำละครอย่างนี้

แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราถ่ายละครไปถึงจุดนึง

แต่ถามว่ามีแบบเบื่อไหม
ก็มีเพราะมันก็เหมือนคนทั่วไปที่เราแบบขับรถไปทำงานทุกวันนั่นแหละ
ก็ไม่คิดนะเพราะว่าก็ยังต้องใช้จ่ายอยู่
ยังยังยังยังครับยังไม่คิดครับ
แล้วเราก็รู้สึกแบบการทำงานในวงการ
มันทำให้เราต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้าเราแบบอยู่เฉยอยู่บ้านนี่รับรองพัง ค่ะก็ยังมีละครอยู่นะคะ เป็นละคร บู บู ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อถ้าอยู่ บ้านเฉยๆเนี่ยรับรองพังพังทั้งร่างพังทั้งเงินเลยนะ เออคุณผู้ชมเส้นทางในวงการบันเทิงยังอีกยาวไกล จริง